งานนี้ต้องชมตำรวจค่ะตำรวจทำงานไวนะคะคือมีชายหญิง
คู่หนึ่งถ้าเกิดว่าเอาภาษาสุภาพเป็นเพื่อนสาวและเพื่อน
ชายคนสนิทกันนะคะเขาขับรถแหกด่านตรวจของตำรวจพอ
กด่านตรวจเสร็จปุ๊บคุณผู้ชมไปขโมยรถของชาว
บ้านใช้หลบหนีไปทำไมต้องหนีด่านตรวจตำรวจก็ในรถมันมี
ยาไงคะยาเสพติดแล้วทิ้งรถของชาวบ้านเนี่ยวิ่งหลบหนี
จรปิดที่สุดแล้วจับกลุ่มได้แล้วนะคะสำหรับสองคนนี้
มาดูเรื่องราวนี้กันหน่อยนะเกิดขึ้นที่จังหวัดอุดร
ธานีนะคะคุณผู้ชมไปดูปฏิบัติการที่เกิดขึ้นค่ะ
สวัสดีครับทุกคน
ตัวคนตัวคนก่อนตัวคนออกตัวคนออกตัวคนออกก่อน ไปไปไป เอาออกเอาออกไป ลุกออกไปคนตัว เรียบร้อยเรียบร้อย ออกมา

ที่ที่ฉันบอกว่าต้องชื่นชมตำรวจเนี่ย
เพราะว่าสองคนเขาก่อเหตุคือสามเมษายน
ตำรวจตามไปตะครุบตัวมาได้

จับตัวได้แล้วนะคะฝ่ายชายชื่อว่านายพนาไพรจันทรเสนาหรือว่าโจ้อายุสามสิบหกปี
ฝ่ายผู้หญิงชื่อว่าวรรณญาพาเทียมอายุสามสิบห้าปีนะคะ
เป็นผลงานของตำรวจชุดสืบตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานีค่ะ
สองคนนี้เขาหนีมาซ่อนตัวอยู่ที่บ้านญาติในท้องที่บ้านโพนทองหมู่ที่ห้า
ตำบลอุ่มจานอำเภอประจักษ์ ประจักษ์ศิลปาคม จังหวัดอุดรธานีนะคะ
จับกลุ่มตัวได้พร้อมกับยึดอาวุธปืนขนาดเก้ามมจำนวนหนึ่งกระบอก
เป็นของกลางแล้วก็ควบคุมตัวทั้งสองคนไปที่กองบังคับการสืบสวนจังหวัดอุดรธานี
ทีนี้ถามว่าตำรวจเขาไปรู้ได้ยังไงสืบเนื่องมาจากแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
คือช่วงกลางดึกวันที่สามเมษายนที่ผ่านมาโจ้กับเพื่อนสาวเขาขับรถเก๋ง
แหกด่านตรวจของตำรวจที่ทางลอดอุโมงถนนมิตรภาพอุดรธานีหนองคายเข้าตัวเมืองอุดรธานีนะคะ
จากนั้นนี่รถแจ๊คคันนี้แหละค่ะที่เป็นยานพานะของเขาสองคนนะคะ
หลังจากที่แหกด่านตรวจของตำรวจแล้วนะตำรวจก็ไล่ล่าติดตามไปค่ะ
สองคนเนี่ยไปจนมุมที่ทางพาดรถไฟในซอยมิตรสว่างสามชุมชนทุ่งสว่างเขตเทศบาลนครอุดรธานี
แล้วโจ้ค่ะฝ่ายชายก็เปิดฉากเลยค่ะยิงใส่ตำรวจสิบสองนัด แล้วทิ้งรถเก๋งคัน
เห็นบอกว่ายาบ้าเนี่ยหลายเม็ดเลยนะคะแล้วชิงรถมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านเนี่ยหลบหนีไป
ตำรวจก็รวบรวมพยานหลักฐานโดยเฉพาะกล้องวงจรปิดนี่ค่ะนี่เลยนะคะ
พอทิ้งรถมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านหลบหนีไปทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงต่างวิ่งหนีค่ะ
เอาตัวรอดข้ามสะพานมาแบบนี้นะคะตำรวจไปแกะภาพภาพนี้แหละค่ะ
ซึ่งเห็นหน้าโจ้เนี่ยชัดเลยนะคะพอเห็นหน้าชัดและรู้แล้วว่าเป็นใครยังไง
ไม่ยากและคราวนี้ตำรวจเขาก็เลยไปขอสารอนุมัติออกหมายจับ
ข้อหาคือพยายามฆ่าเจ้าพนักงานเพราะยิงตำรวจไงพยายามยิงตำรวจไง
แล้วก็ข้อหาคดียาเสพติดนะฮะ ต่อมาวันที่สี่เมษายนค่ะ
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะคะที่ถูกนายโจ้เนี่ยชิงมาจากชาวบ้าน
จอดทิ้งอยู่ข้างกำแพงบ้านนาซายตำบลน้องขอนกว้างอำเภอเมืองอุดรธานี
ห่างจากจุดที่โจ้เนี่ยยิงตำรวจเนี่ยสักประมาณห้ากิโลเมตรนี่ค่ะ
เตอร์ไซคันนี้นะคะตำรวจใช้เวลาในการแกะรอยสักประมาณ สามสี่ วันค่ะ
จนทราบว่าโจ้มาหลบซ่อนตัวอยู่ที่บ้านญาติ
แล้วสุดท้ายถูกรวบตัวแบบนี้นะคะ